ที่จังหวัดบุรีรำโอ้โหเมียบอกทนไม่ไหว
ใช้สากเขาเรียกว่าไม้ตีพริกใช่ไหมล่ะ
แต่บางคนเขาก็เรียกว่าสากกระหน่ำตีผัว
ด้วยเหตุผลอะไรไปติดตามฮะ
แล้วนั่นอยู่ใครอ่าพาไปที่บ้านหลังนี้ก่อน
พื้นที่เกิดเหตุแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ
ไปยังที่เกิดเหตุก่อนก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวท้ายหมู่บ้าน
ด้านทิศตะวันตกบ้านหนองพลวง
ตำบลหนองกงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีราม
นี่มากันเยอะเลยนะมากันหลายคนเลยนะ
ไปแล้วก็เจอกับใครผู้บาดเจ็บก่อนผู้บาดเจ็บ
ชื่อนายสูตรคงสอดทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปี
อาชีพแกทำนาแต่นี่นั่งนี่ปูดบวมทั้งตัว
แต่แกบอกว่ายังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ตอนนี้
เพราะว่าอะไรเมาก็เลยชาไปทั้งตัว
มึนมึนอยู่เออยังเมาอยู่แต่ดูแล้วเนี่ย
อาการหนักเพราะอะไรเลือดไหลที่บริเวณปากจำนวนมาก
เขาบอกว่าฟันหักเลยนะแล้วตามร่างกายเนี่ยเจอกับรอยฟกช้ำ
แล้วนิ้วมือหักด้วย เสื้อแดงนั่นใคร โอ้ อ่า
เมีย เมียครับเมียเนี่ยฮะ ภรรยาเหรอคะ
ก็คือนางสาวอุบลก้อนคำอายุห้าสิบหกปี
ภรรยาของนายสูตรคนที่ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละไปถามเมียก่อน
นี่นี่คุณป้าคุณป้าคุณป้าอุบล
ใครทำผัวป้า ก็ป้านี่แหละ ค่ะ โอ้
นี่ถืออาวุธด้วยนี่คืออาวุธ อาวุธยังอยู่ในมืออยู่เลย
สากกระเบือนี่แหละโอ้ยป้าใจเย็นป้าไปทำร้ายผัวทำไมอืม
ป้าบอกก็มันปากดีนะ ด่าป้าเมาทีไรด่าป้าตลอด เออ
แล้วครั้งนี้ป้าทนไม่ไหว มันด่าถึงบุปการี ไม่ไหวแล้ว
ด่าญาติพี่น้องป้าก็เลยซัดไปโอ้ยป้าป้าถ้าป้าโกรธขนาดนี้
ป้าคงตีไปสักทีสองทีใช่ไหมเนี่ยคือป้าตีไปสามสิบกว่าที
โอ้โหป้านับด้วยเหรอ โอ้โหตีเละเป็นน้ำพริกเลย เอา โอ้โห
ป้าพูดหน่อยบอกหน่อยสิสาเหตุจริงทำไมต้องไปทำผัว
ถึงขนาดนี้ล่ะครับเออ ทำไมคุณป้าถึงตี
เพราะเขาปากดีจ้ะ ปากกินเหล้าเหรอ ปากดีด่าแม่เราด่าน้องเรา คุณป้าคุณคุณป้า

สากกระเบือเนาะตีไปตรงไหนมั่ง
เต็มตัวเลยจ้ะ นี่
ไหมยอมรับหมดอะฉันตีเองตีเต็มตัวเลย
บอกไว้ก่อนดูข่าวนี้ขำเราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ
แต่นี่แหละฮะเป็นเรื่องการกระทบกระทั่งเป็นการที่เหมือนกับว่าไม่ได้รักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน
ถามว่ามันนานแค่ไหนแล้วสิบแปดปีแล้ว
ที่อดทน ที่ต้องอดทนมาวันนี้สุดจะทน โชว์สากวันนี้ต้องเจอฉัน
เขาเรียกว่าสากกระเบือประชาชาติค่ะ
พี่ฝนไปถามป้าเขาต่อ สามีขึ้นรถแอมบูแลนซ์รถ ที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ว่า
ไอ้รถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยสงสารไหม สงสารไหมรู้สึกยังไง
จะพาจะไปเยี่ยมไหมจะไปเยี่ยมผัวไหม ป้ายืนยันบอกไม่ไป ปล่อย ไม่สน แต่คนที่สนคือใครผู้ ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายสมพรสิทธิขุนทศเล่าว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยอ่าแกว่าไงคะ โอ้โหใจเด็ด อ่า ใครคะอ๋ อ
เป็นคนชอบดื่มตัวเขาเคยเตือนแล้ว แต่อย่างนี้ละกันก็ไม่เคยเห็นว่าคู่นี้จะทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ก็คาดว่าโอ้ก็คงจะเป็นเพราะนั่นแหละไปพูดจาหักหานน้ำใจภรรยามาก จนเกินไปตัวผู้ใหญ่อะรองผู้ใหญ่บ้านเอาผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่ บ้าน เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยมัค่ะ อืมค่ะ นจะ
ความผิดหรือไม่ก็คงต้องขึ้นอยู่กับ
ของคุณตาเองว่าจะไปแจ้งความหรือเปล่าแน่นอนฮะถ้าเรื่องการทำร้ายร่างกาย บาดเจ็บแล้วอย่างเงี้ย
ก็ไปแจ้งความก็เป็นความผิดได้ค่ะแต่ก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอายังไงต่อ
ก็คงจะต้องมาเจรจาพูดคุยกันถ้าส่างเมาแล้วก็คุยกันดีนะ
จะบอกอยู่ว่าให้เขาส่างเมาก่อนแล้วก็ให้เขาพิจารณา
ผมก็กลัวเขาจะพูดไม่ชัดอีกเพราะว่าฟันหน้าหายหมดแล้ว
ก็บอกแล้วว่าภรรยานี่คือของสูงนะคุณอย่าได้หักหาน้ำใจภรรยาเชียว
บอกแหละยุคนี้อะไรมันก็แพงแต่ที่ถูกอย่างเดียวก็คือ
ภรรยา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อม